คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งเป็นกิจกรรมดีๆเหมือน กันนะคะครับ
โดยทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีการระดมทุน
เพื่อที่จะไปสร้างศูนย์ดูแลผู้ป่วยประคับประคองและระยะสุดท้ายนะคะ
กิจกรรมที่ดีแบบนี้เราก็นำมาบอกต่อกันเหมือนเดิมค่ะ
โดยทางด้านนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ได้พูดถึงกิจกรรมสวนดอกร้อยดวงใจครั้งที่สิบ
เพื่อผู้ป่วยประคับประคองและระยะท้าย

เพื่อนำไปสมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก
เพื่อสร้างศูนย์ดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ
รวมถึงจะมีการจัดตั้งธนาคารอุปกรณ์ทางการแพทย์
สำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะท้ายของชีวิต
ให้ได้ยืมไปใช้ในการดูแลตัวเองต่อที่บ้าน
หรือว่าไปใช้ในโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะ
นโยบายก็คงจะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์
ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ

จะตั้งศูนย์ดูแลผู้ป่วยประคับประคองและผู้ป่วยระยะสุดท้าย
โดยการปีนศูนย์ในการให้ความรู้
และดูแลการบริการให้ครบวงจร

กลุ่มที่เป็นเครือข่ายและในระบบโรงพยาบาลสาธารณสุข

ที่จะมาช่วยกันดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นะฮะ
ส่วนทางด้านแพทย์หญิงสหัทยาไพบูลย์วรชาติ
ผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่

มีการกำหนดนโยบายเร่งรัดให้จัดตั้งหน่วยดูแลแบบประคับประคอง
เพื่อดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในระยะสุดท้าย
ก่อนที่จะเสียชีวิตในโรงพยาบาลนะคะ
ทางโรงพยาบาลสวนดอกหรือว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ในเขต แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะ

จะต้องใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท

รวมถึงจัดซื้ออุปกรณ์ในการแพทย์ต่างๆด้วยนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
ที่งานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ

ตอนนี้เราขึ้นเลขที่บัญชีให้ด้วยนะคะ

ชื่อบัญชีว่ามูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก
ธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนสุเทพเชียงใหม่

หรือธนาคารไทยพาณิชย์สาขาคณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่นะคะ

ซึ่งใบเสร็จรับเงินเนี่ยนอกจากที่เราร่วมบริจาคแล้ว
ก็สามารถนำใบเสียรับเงินนั้นไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
ครับนี่แหละครับกิจกรรมดีเราก็มาบอกต่อบอกบุญ